มาดูเรื่องของผู้ชายคนหนึ่งเขาน้อยใจมีปัญหาครอบครัว
ตัดสินใจคิดสั้นจะกระโดดสะพานข้ามแม่น้ำมูล
แล้วเดี๋ยวไปดูจังหวะที่กู้ภัยเขาพยายามจะเข้าไปช่วยชีวิต

โอ้โหจังหวะนี้คุณผู้ชมกล้องติดหมวกจับภาพไว้ได้หมดเร็วมากเลยนะคะ
แต่ก็แบบแอบจุกหรือเปล่าเนี่ยโดนโดนชาร์จค่อนข้างแล้วเหวี่ยงลงมา เนี่ยฮะ เหวี่ยงแล้วลงมาตรงเนี้ยค่ะ
ก็เนี่ยค่ะไปล็อกคอเหวี่ยงตัวมาอยู่บนสะพาน
ตอนนี้อาการเขาปลอดภัยนะคะแต่ก็ไม่รู้ว่าจะบาดเจ็บอะไร
ยังไงนะคะ ซึ่งผู้ชายคนนี้เนี่ยเขาออกไปยืนอยู่ด้านนอกราวสะพาน ครับ
คือทำเหมือนจะกระโดดแม่น้ำมูลจะฆ่าตัวตายค่ะ
ทั้งตำรวจทั้งกู้ภัยจากมูลนิธิการกุศลอุบลราชธานี
มูลนิธิสว่างบูชาธรรมหน่วยกู้ชีพองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี

สอบถามสาเหตุผู้ชายคนนี้คือนายพนมวันแกนสาอายุ ยี่สิบแปด ปี
เขาเป็นพนักงานร้านมินิมาตรในตัวเมืองอุบลราชธานี

ถามไปถามมาสรุปความได้ว่านายพนมวันเนี่ยอยากให้พี่สาวมาหา
แต่ติดต่อพี่สาวไม่ได้คุณแล้วก็เลยน้อยใจ
คิดสั้นนะคะจะฆ่าตัวตายกระโดดสะพานนะคะ
แต่ว่าสุดท้ายเจ้าหน้าที่ก็ช่วยเหลือได้ทัน
เบื้องต้นก็ได้มีการพูดคุยให้กำลังใจกัน
แล้วก็นำตัวส่งบ้านพักในเขตตำบลประทุมอำเภอเมืองอุบลราชธานี
ก็ไปรักษาเผื่อรอยฟกช้ำรอยถลอก
แต่ผมไม่แน่ใจนะว่ากู้ภัยทำแบบนี้มันแรงไปหรือเปล่า
การล็อกตัวแต่ว่ามันไม่ควรจะเหวี่ยงลงพื้นอย่างนี้หรือเปล่านะ
หรือยังไงนะฮะเพราะว่าเนี่ยไม่รู้ว่าพอหน้าเขาคว่ำลงไปด้วยไง
ผมไม่แน่ใจว่าหน้าเขาจะบาดเจ็บมากน้อยแค่ไหนนะฮะ